ช่วงนี้มาดูเหตุอาทยากรรมที่ต้องบอกว่า

เขาถูกอดีตสามีที่มีการหึงหวงกันครับ
เอามีดจ้วงแทงหวังให้อดีตภรรยานั้นเสียชีวิต
แต่ว่าเธอแกล้งตายครับ
อดีตสามีก็เลยนำร่างของเธอไปยัดเอาไว้ท้ายรถเก๋ง
แต่ว่าเธอนั้นร้องขอความช่วยเหลือสุดท้ายกู้ภัย

คือมีคนติดอยู่ในกระโปรงรถข้างหลังอะค่ะแล้วก็ต้องใช้แฉลงงัด เขาแตะ ต้องช่วยเอาคนออกมาก่อน มันต้องมีอะไรแล้วแหละกันถ้าเอาคนไปขังอยู่หลังกระโปรงอะ นี่นะเป็นเสียงที่ชาวบ้านเขาได้ยินมีคนร้องขอความช่วยเหลือจึงตามกู้ภัยมาช่วยครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยกุศลศรัทธาสุมราชธานีแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันนำอุปกรณ์ไปงัดท้ายรถเก๋งคันนี้แหละครับ
หลังได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนหนึ่งออกมาจากท้ายรถที่จอดอยู่ด้านหลังวัดใหม่พัฒนามราม
เขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีท่ามกลางความห่วงใยของชาวบ้านเอาใจช่วยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ตลอดเวลาอย่างที่เห็นนะครับ
สู้ๆนะคะกำลังช่วยอยู่ เจ้าหน้าที่ก็พยายามงัดในช่วงแรกแต่ว่าไม่สำเร็จคุณผู้ชมครับยิ่งทำให้เป็นห่วงผู้หญิงที่อยู่ภายในมากขึ้นเพราะว่าเกรงจะขาดอากาศหายใจครับ
และในที่สุดนะฮะเธอรอดคุณผู้ชมความพยายามของทุกคนของเจ้าหน้าที่สำเร็จใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
สุดท้ายเธอยังรอดชีวิตอยู่ในกระโปรงด้านหลังแบบนี้ เบื้องหน้าที่เห็นคือนางสาวสุนันทาพิรมอายุ สามสิบแปด ปี
นอนคุดคู้อยู่ท้ายรถอย่างนี้แหละครับสภาพถูกแทงด้วยของมีคมที่หลังสองแผลและท้ายทอยอีกหนึ่งแผล
กู้ภัยจึงรีบนำตัวเธอนั้นส่งโรงพยาบาลสุราธานีครับ
อุ้ยอุ้ยน่าสงสารมากเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
พี่ทำไมถึงไปอยู่ในนั้น อย่าเพิ่งถามอะไรครับอย่าเพิ่งถามอะไรครับ

ตำรวจก็สอบสวนนางสาวสุนันทาทราบว่าก่อนเกิดเหตุครับนายนรงอินทองอายุสี่สิบปี
บอกว่าเป็นอดีตสามีของเธอและมีลูกด้วยกันสามคน
ขับรถยนต์คันนี้แหละครับไปรับเธอเพื่อง้อขอคืนดีที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แต่ว่าไม่สำเร็จสุดท้ายเธอถูกอดีตสามีแทงครับ
นางสาวสุนันทาแกล้งตายครับจากนั้นฝ่ายชายก็นำร่างไปยัดเอาไว้ท้ายรถเก๋งคันนี้
แล้วนำไปจอดไว้ริมทาง
ก็พยายามจะร้องขอความช่วยเหลือจนมีพลเมืองดีไปได้ยินแล้วก็พบเข้าอย่างที่เห็น
ตอนนี้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองสุราธานีก็อยู่ระหว่างการเตรียมตัว
อดีตสามีคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ